จะพาไปดูบรรยากาศหลายจังหวัดนะคะ
เดี๋ยวเราไปเริ่มดูที่จังหวัดสิงห์บุรีกันก่อนเลยค่ะ

พร้อมด้วยเหล่ากาชาติข้าราชการจิตอาสา
กว่า ห้าร้อย คนก็ได้ร่วมกันปลูกไม้ยืนต้น สิบ ชนิด
จำนวนทั้งหมดห้าร้อยต้นในพื้นที่สาธารณะ
หนองสองห้องตำบลต้นโพอำเภอเมืองนะคะ
เพื่อที่จะพัฒนาเป็นแหล่งน้ำเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ตามโครงการ หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง แหล่งน้ำเฉลิมพระเกียรติ
ประจำจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ

ข้าราชการประชาชนและจิตอาสา
ได้ร่วมกันปลูกต้นเหลืองปรีดียทร

บริเวณริมคลองแม่รำพันธ์ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองสุโขทัย
ระยะทางยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ

ในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกร

และเพื่อสร้างจิตสำนึกในการดูแล
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ให้คงอยู่อย่างยั่งยืนนะครับ

นายเอกรัฐหลีเซ็นผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นประธานเปิดโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
โดยมีข้าราชการประชาชนจิตอาสา
ร่วมกันปลูกต้นราชพฤกษ์จำนวน ห้าพัน ต้น
เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชน

ได้มีส่วนร่วมดูแลรักษา
และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
มาดูที่จังหวัดบุรีรำกันบ้างนะคะคุณผู้ชม
ที่ลานมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบหก จังหวัดบุรีรัมย์
พลตรีรณกรปานกุลผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบหก
ก็ได้ร่วมกับทหารและจิตอาสา
ได้ร่วมกันปลูกต้นรวงพึ่ง
ต้นไม้มงคลประจำรัชกาลที่สิบ
เพื่อปลูกเป็นปฐมเริกเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร
บดินทรเทพยวรางกูลค่ะ